คุณผู้ชมครับมาดูกรณีหญิงวัย สี่สิบแปด ปีชาวจังหวัดชมบุรี
เข้าแจ้งความเอาผิดน้องสาวต่างพ่อ
ที่มีการโพสต์ภาพและข้อความลงในเฟซบุ๊ก
จ้างคนมากระทืบเธอกับลูกสาว
โดยจะให้ค่าจ้างหนึ่งหมื่นบาท
เชื่อว่าปมเหตุมาจากความขัดแย้งในครอบครัวนะครับ
โดยนางอรัญญาศิลปะชัยอายุ สี่สิบแปด ปี
พร้อมด้วยนางสาวอภิญญาลูกสาววัยยี่สิบสามปี
เข้าพบตำรวจภูทรเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรีเมื่อวานนี้นะครับ
เพื่อแจ้งความเอาผิดน้องสาวต่างพ่อ
ที่ได้โพสต์ภาพของเธอแล้วก็ลูกสาวลงในเฟซบุ๊ก
ชื่อว่าอภิรยา
พร้อมเขียนข้อความว่าใครเจอตัวนี้ที่ไหน
ใครเจอตัวจุดนี้ที่ไหนเนี่ยนะครับ
กระทืบมันได้ตรูให้หนึ่งหมื่นบาท
เรื่องจ่ายเงินตรูจ่ายไม่อั้นครับ

นางอรัญญาบอกว่าถือว่าเป็นการดูถูกเหยียดหยาม
และอาจทำให้เธอกับลูกได้รับอันตราย
เพราะว่าเหมือนมีการตั้งค่าหัวไว้ไงนะครับ

นางอรัญญายังเล่าถึงสาเหตุของเรื่องนี้นะครับ
หลังจากที่พ่อของเธอเสียชีวิตแล้ว
พยายามวิ่งเต้นให้ได้รับมรดก
กระทั่งได้รับมรดกเรียบร้อยแล้ว
และได้พยายามเข้าไปดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียง
แต่น้องสาวต่างพ่อไม่ต้องการดูแลแม่
และต้องการออกไปใช้ชีวิตนอกบ้าน
ไล่เธอออกจากบ้านและก็ไม่ยอมเลี้ยงดูแม่ที่ป่วย
แต่เธอก็แอบเข้าไปดูแลแม่ตลอดนะครับ
ทำให้น้องสาวต่างพ่อเกิดความไม่พอใจ
แล้วก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คขู่แบบนี้นะครับ